เอาที่จังหวัดชนบุรีค่ะ ไปลุ้นไปเอาใจช่วยกู้ภัยหน่อย เพราะกู้ภัยจะต้องไปช่วยคุณป้าท่านหนึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
ขาเนี่ยหลุดลงไปที่กระดานบ้านตรงนั้นมันแตกพอดี ขาเนี่ยหลุดลงไปแล้วหลุดอยู่แบบนั้นติดอยู่แบบนั้นตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสองอะค่ะ อ่า
ร้องให้คนช่วยก็ไม่มีใครมาช่วยนะคะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ให้คุณผู้ชมไปดูช่วงที่ช่วยคุณป้าก่อนค่ะ
โอ้โหเจ็บแทน
งัดโอ้ยงัดโดนเนื้อป้าแล้ว
คือที่ที่โดนงัดโดนเนื้อป้าเนี่ยเพราะว่า
ช่องมันเล็กมันเล็กและขาก็เข้าไปติดอยู่แบบนั้นเต็ม

ใช่ค่ะลงไปฟุ๊บล็อกอยู่อย่างนั้นพอดี
กี่ทุ่มนะห้าทุ่ม สี่ทุ่ม
ตีสองตีสองสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงอยู่แบบนี้แล้วขาเริ่มบวมแล้ว
มันก็ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เจ้าหน้าที่ต้องค่อยงัดค่อยแงะ
พลิกตัวคุณป้าด้านหนึ่งแงะอีกด้านหนึ่งหักไม้ออกค่อยออกเป็นท่อนเล็ก
จนเอาขาคุณป้าขึ้นมาได้เอาคุณป้าท่านนี้ชื่อว่าคุณป้ายุพินบัวจานนะคะ
คุณป้าเล่าให้ฟังว่ามีอาชีพขายลูกชิ้นทอด

เพราะว่าคุณแม่รออยู่คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

จากนั้นสี่ทุ่มค่ะเข้าบ้านของตัวเอง
เป็นลักษณะบ้านยกสูงอะนะ
ทำที่นอนลงปูเตรียมจะล้มตัวลงนอนแล้ว
แต่พื้นกระดานมันเกิดหักขึ้นมาค่ะ

ขาขวาทะลุลงไปเลยค่ะและทะลุลงไปทั้งขา
ตอนแรกพยายามดึงตัวเองออกมานะ

ก็เลยตะโกนตะโกนให้คนช่วย
นอกจากตะโกนแล้วเอาข้าวของแหละ
จานเจิญที่อยู่ใกล้มือเนี่ยค่ะ

ใช่เจ็บแล้วเนี่ยเป็นแผลแบบนี้นะคะ

แม่นั่นแหละที่จำเสียงลูกได้
ก็เลยเอาใกล้ตัวมีโทรศัพท์มือถือ
โทรแจ้งเลยให้กู้ภัยมาช่วยจนสำเร็จ
เนี่ยนะคะบ้านเขานะลักษณะบ้านเป็นแบบนี้นะคะ
สำหรับอาการบาดเจ็บก็มีที่ข้อเท้าด้านขวา
ต้นขาด้านขวาลักษณะก็คือเป็นแผลฟกช้ำ
คุณป้า รวมถึงบ้านใครที่มีลักษณะไม้แล้วมันผุพังเนี่ยซ่อมแซมหน่อยค่ะ อืม